เรื่องราวของคนขับรถบรรทุกพ่วง ยี่สิบสอง ล้อ ไปเฉียวชนรถคนอื่นเขา แล้วก็ไม่ยอมจอดแถมซิ่งหนี แถมเอาปืนออกมาข่มขู่ซะด้วย

ก็ตามแบบนี้นะครับสุดท้ายลงมาพร้อมกับภรรยาโบกไม้โบกมือไม่มีปืนไม่มีปืนมาเป็นปืนปลอมนะครับเหตุการณ์ที่ตำรวจสภ.บางปะกงรับแจ้งนะฮะประสานงานจากตำรวจทางหลวงช่วยกันสกัดจับรถบรรทุกพ่วงคันนี้ครับ
หลังเอาปืนออกมาข่มขู่คู่กรณี
แล้วก็ไปต่อไปต่อจนถึงเลี่ยงเมืองชนบุรี
เมื่อถึงเขตถนนบางนาตราดกมห้าสิบสามหรือว่าถนนเทพรัฐนะครับช่วงช่องทางด่วนขาเข้ากรุงเทพ
ตำรวจก็สกัดจับสิครับนะฮะแล้วก็สุดท้ายรถพ่วงใช้ความเร็วพยายามขับหนีที่เลนขวา
จนมาทั่งถึงกมสักสามหกสามเจ็ดได้ในพื้นที่บางประกง
ตำรวจทางหลวงต้องนำรถเก่งคันนี้เปิดไฟหวอตามประกบแล้วก็ปิดล้อมหน้าปิดล้อมหลัง
เขาไล่กันเบ็ดเสร็จแล้วรวมสักประมาณหกสิบกิโลได้
สุดท้ายคนขับรถยอมจนมุมลงมาพร้อมกับภรรยา
คนขับคือนายสุชินอายุสี่สิบสองปีแล้วก็พยายามจะอธิบายว่าโอ๊ยมันเป็นปืนปลอม
ผมไม่ได้มีปืนจริงอะไรแบบนี้นะฮะตำรวจก็ไปตรวจค้นก็ไปเจอ
คนขับบอกว่าผมเก็บเอาไว้เฉยเป็นการแบบเก็บเอาไว้เฉยเป็นปืนปลอมนะครับ

ที่เอาปืนออกมาขู่เพราะต้องการให้อีกฝ่าย
เพราะก่อนหน้านี้พยายามจะขับรถแซงแล้ว
แต่เขาไม่ยอมให้แซงก็เลยเฉียวชนกัน
แล้วฝั่งนั้นด่าผมก่อนท้าทายผมด้วย
ก็เลยเอาปืนปลอมออกมาขู่เฉย
ไม่คิดว่าเรื่องจะใหญ่โตขนาดนี้ครับ
ห้ามนะไม่งั้นต่อยกันแน่เลยเขาบอกเขาเนี่ยนะกำลังจะขับรถไปส่งลูกค้าในกรุงเทพ
ขับขับอยู่บนมอเตอร์เวย์รถพ่วงคันนี้มาเฉียวชนแล้วก็ไม่ยอมจอดนะฮะ
แถมยังมีการแบบจะแซงก็ไม่ให้แซงเอาปืนออกมาขู่ด้วยก็เลยแจ้งตำรวจนะครับ
สุดท้ายตำรวจต้องเชิญทั้งสองคนไปที่โรงพักสงบสติอารมณ์และดำเนินคดีตามกฎหมาย
ฝั่งนี้ถึงแม้จะเป็นปืนปลอมแต่โดนข้อหาข่มขืนข่มขู่ให้คนอื่นตกใจกลัวได้
ก็อย่าหาทำแบบนี้แล้วก็เรื่องของรถชนกันก็ว่าไปตามกระบวนการของกฎหมายนะครับ